ถ้าเกิดผ่านยาโฮไปได้จะเป็นทีมใดมาติดตามกันครับ
ดังนั้นเจอทีมญี่ปุ่นทีมไหนก็หนักเหมือนกันหมดเลยครับตามสถานการณ์ที่เราได้เห็นกันเมืองทองก็เปลี่ยนแปลงทีมไปด้วยล่าสุดนะครับ
ทีมจะสามารถหาระบบการเล่นให้ลงตัวแล้วก็ผู้เล่นใหม่มาเสริมทีมเป็นยังไงกันบ้าง
ล่าสุดก็มีความชัดเจนนะครับว่าจะได้กองหน้าคนใหม่มาแต่ว่ารอการเปิดตัวดีกว่านะครับ
วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะครับเมืองทองเจอกับยะโฮดารุตาซิมจากมาเลเซียเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ
อีกหนึ่งทีมตัวแทนของเมืองไทยพบกับผู้ชนะระหว่างบาลียูเนเต็ดของอินโดนีเซีย
กับทางแทมเบเดสโรเวอร์ของสิงคโปร์
คาชิวาเรโซจะเล่นในบ้านเจอกับเมืองทองนะครับหรือว่ายะโฮ
นะครับแล้วก็เซี่ยงไฮ เอส ไอ พี จี นะครับรออยู่แล้วนะครับ
จะเจอผู้ชนะระหว่างเชียงรายหรือว่าบาลียูเต็ด
ที่เจอกับทางแทมปิเนสบาร์นะครับตัดกันนะครับ
ไทยลีกที่ได้เล่นในรอบแบ่งกลุ่ม
ก็จะอยู่กับกวางโจเวอร์แกรนดแชมป์ชายนิสซุปเปอร์ลีก

แล้วก็เจจูไนเต็ดรองแชมป์เคลีกของเกาหลีใต้นะครับ
แข่งขันวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ถึง สิบเจ็ด เมษายนครับ